คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องตามความคืบหน้าจริง
โดยเฉพาะตำรวจสพน้ำพองที่จังหวัดขอนแก่น
จะต้องตอบคำถามให้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องขังของสพน้ำพอง
คือเหตุการณ์นี้นะคะเริ่มจากกรณีนายนิวัฒน์อายุสามสิบปี
ไปก่อเหตุฟันเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีที่เขานอนเล่นอยู่บนเปรย์
เขาบาดเจ็บสาหัสคือบ้านอยู่ใกล้กัน
นายนิวัฒน์เดินไปที่บ้านของเด็กแล้วก็ถามหาน้าชายที่อยู่บ้านหลังนี้
เด็กตอบว่าไม่อยู่แค่นั้นแค่นั้นเลย
นายนิวัฒน์เนี่ยโอ้โหกระหน่ำฟันเด็กก็วิ่งหนีเอาแขนขึ้นมาบัง
จนแบบเป็นแผลเวอะหวะ สุดท้ายเนี่ยนะก็หนีไป
ขโมยรถจักรยานยนต์ของคนแถวนั้นแล้วก็หนีไปด้วย
แต่สุดท้ายรวบตัวได้นำตัวไปที่ห้องขังของสพน้ำพองที่ขอนแก่น

พอดีว่าในห้องขังมีคนที่อยู่ในห้องขังอีกคนนึงเป็นผู้ต้องหา
ซึ่งทางญาติบอกว่าคนนี้เขาแค่อยากให้เข้าไปสงบสติอารมณ์ในห้องขังของโรงพักหน่อย
มีเรื่องทะเลาะกับญาติคือเขาไม่ได้มีข้อหาอะไรหนัก
เป็นพลทหารอายุยี่สิบสองปีอยู่ในห้องขังเดียวกัน
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมนายนิวัฒน์คนนี้ที่เพิ่งไปฟันเด็กสาหัสน่ะ
พอเข้าไปในห้องขังปุ๊บไปทำร้ายร่างกายทหารวัยยี่สิบสองคนนี้
จนเขาเสียชีวิตคาห้องขัง
คือเขาอารวาสอยู่ที่บ้านญาติก็เลยบอกตำรวจช่วยมา
นำตัวไปสงบสติอารมณ์หน่อย
หมายถึงทหารคนนี้นะคือข้อหาเขาเล็กน้อย
ตำรวจก็อันนี้ก็ใส่ไว้ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาในสถานีตำรวจอะ

อยู่กับนายคนนั้นอะสองคนอะนายนิวัฒน์อะ เออแล้วนายนิวัฒน์นะ
ไปแบบเหมือนกับเตะก้านคอเขาอะ
จนเขาสลบกระทืบเขาซ้ำ
แล้วก็ลากเขาไปทิ้งไว้ในซ่วมของห้องขัง

เหตุการณ์นี้นะคะทางญาติของพลทหารกฤตนรงศรีพุทธาหรือโบ๊ท
อายุยี่สิบสองปีคนนี้ค่ะที่เสียชีวิตนะคะ
ที่ถูกนายนิวัฒน์เทพแก้วอายุสามสิบปี
ซ้อมในห้องขังสพน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเนี่ย ญาติไปรับศพนะคะที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์
ทางครอบครัวบอกว่าทำใจไม่ได้จริงจริงอะ ก็จุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณตามความเชื่อนะคะ
นำร่างขึ้นรถกู้ภัยไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโพชัย ตำบลดงเย็นอำเภอ
แต่คนอาจจะไม่เยอะมากด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้าด้วยนะคะ

ไปแสดงความเสียใจ ทำบุญไปห้าพัน พ่อของนายนิ

ก็เสียใจกับความสูญเสียของครอบครัว
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ลูกชายเนี่ยที่ไปทำร้ายเขาในห้องขัง

ส่วนแม่ของพลทหารกฤษณรงค์ผู้เสียชีวิตก็คุยกับนักข่าวแบบคุยไปน้ำตาไหล
ไปจริงๆ แม่ก็บอกว่าคือแม่กับพ่อของพลทหารกฤษณรงค์จริงๆแล้วแยกทางกันมานานแล้วพ่อเป็นทหารเรือก็ไปทำงานตามหน้าที่แม่ก็อยู่บ้านในร้อยเอ็ด
ลูกชายก็ติดต่อกันตลอดไม่เคยขาดหาย
ประโยคล่าสุดที่คุยกับลูกชาย
มันก็คล้ายเป็นลางบอกเหตุ

โบ๊ทบอกแม่ว่าจะอยู่กับแม่ตลอดไป

แม่บอกเสียใจจนพูดไม่ออกเลยอะค่ะ
คือช่วงที่ลูกชายกลับไปทำบุญ
ที่อำเภอน้ำพองก็คือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มีนาคม
ลูกชายก็โทรศัพท์บอกแม่

แม่ก็ตั้งตารอจนบ่ายสามโมง
ญาติที่น้ำพองขอนแก่นโทรไปบอก
ว่าลูกชายตายถูกตีตายในห้องขัง
แม่บอกว่าโอ้โหคือตกใจมากจริงอะค่ะ
พอคุยกันอยู่ช่วงสามทุ่มก็ยังพูดกันดีอยู่
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาแม่นะแม่มารับที่บขศนะ
ที่แน่เขาบอกว่าเขาจะไปอยู่กับแม่โดยถาวรแค่นี้
มันเจ็บปวดค่ะ มันไม่น่าเกิดค่ะ

ทีมข่าวก็พาเรือตรีมงคลศรีพุทธา
พ่อของพลทหารกฤตนรงค์หรือโบ๊ทเนี่ยค่ะ
ให้ไปติดต่อที่สพน้ำพอง
นี่นะคะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราพาพ่อไป
คือก็ต้องไปถามข้อที่จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องขัง
ทำไมไม่มีตำรวจคนไหนมองเห็นเลยเหรอ
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดได้ไหม
พันธุ์ตำรวจเอกอนุสักศักดาวัชรานนท์
ผู้กำกับสพน้ำพองก็พาไปดูกล้องวงจรปิดค่ะ
พาไปดูในห้องขังด้วยค่ะนี่นะคะคือสภาพห้องขังนะคะครับ
มีประตูสามชั้น ประตูกระจก ประตูลูกกรงเพื่อเข้าไปสู่ห้องขัง
และประตูของห้องขัง ก็เข้าไปดู ไปดูห้องซ่วม
ที่พลทหารกฤตนรงค์ถูกลากไปด้วยนี่ค่ะตำรวจก็พาไปดู
พันธุ์ตำรวจโทตรีเทพทองนอกรองผู้กำกับที่รับผิดชอบคดีนี้
ชี้แจงแบบนี้นะคะว่าคือก่อนเกิดเหตุไม่กี่นาที
ยังเข้าไปคุยกับผู้ต้องหาทั้งสองคนในห้องขังอยู่เลย
ก็ทั้งคู่ปกติดีไม่เห็นมีอะไรน่าสงสัย
ยังแบ่งข้าวแบ่งน้ำให้กินกันด้วยซ้ำ
ถ้าทะเลาะกันตำรวจจับแยกตำรวจต้องดูอยู่แล้ว
เป็นไปตามขั้นตอนการดูแลความปลอดภัยในห้องขัง
แต่ตอนเข้าไปดูปกติมาก
มีเมียนั่งกินข้าวด้วยกันอย่าง ปกติ คือพวกผมเนี่ยคืออย่างนี้ถ้ามันมีเสียงเอะอะโวยวายมาตั้งแต่แรกเนี่ยพวกผมจะแยกกันอยู่แล้วเพราะห้องเราเนี่ยมันมีทั้งสามห้องอยู่แล้ว ถ้ามันส่งสัญญาณนะ อันนี้คนเขาก็ปกติตั้งแต่กลางคืนจนถึงเช้าเช้าเนี่ยผมก็มาดู

คือถ้ามันมีเออะโวยวายหรือจะทำร้ายกันเนี่ย

ก็เลยบอกว่าคือเบื้องต้นคุณหมอชนะสูตรพลิกศพ
และลงความเห็นว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็คือ
ตามตัวเนี่ยมีแผลหลายแห่ง

แล้วพอตำรวจให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด

ก็เข้าใจแหละว่าลูกชายพ่ออยู่ในห้องขัง

แต่ประเด็นก็คือพ่อบอกว่าจะแจ้งความกลับ
ตำรวจนะคะสิบเวรนะคะที่ควบคุมผู้ต้องขัง

แจ้งความข้อหาการละเว้นปฏิบัติหน้าที่

ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเรารู้เรารู้พอรู้แล้วว่าคือ
เหตุการณ์ตายของของกิจนรงค์เนี่ยเราเห็นแล้วว่าเหตุการณ์จริงคือยังไงเรา
เราก็เราก็คลายสงสัยไปทำไมเขาถึงปล่อยป่าละเลย
ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในโรงพักกับผู้ต้องหาที่ไม่ที่ไม่ใช่
คดีที่อุชกันที่ต้องมาเข้าคุกอยู่ตรงนี้ที่เป็นผู้ต้องขังนะ
เป็นผู้ต้องเป็นผู้ต้องหาอยู่ใช่ไหม อ่า เหมือนว่า น่าจะ คนจะแยก
ในความคิดผมน่าจะว่าถ้าอีกคนนึงที่มันก้าวล้าวมาแล้วน่าจะแยกกับ
คนที่มันไม่ได้ก้าวร้าวน่าจะดีแนวทางนี้น่าจะดีกว่า
ถ้าตำรวจทำได้นะ มันจะไม่ต้องมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
อืมมุมหนึ่งคือผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาข้อหาแค่เล็กเล็กน้อยน้อย
อยากจะให้เข้าไปสงบสติอารมณ์เฉยทางญาติบอกไม่ได้ไปทำร้ายอะไรใครด้วยซ้ำ
แต่อีกคนนึงเนี่ยโอ้โหข้อหาทำร้ายร่างกายคนอื่นจนบาดเจ็บสาหัส
เสพยาเสพติดแล้วก็พอไปอยู่ในห้องขังเดียวกัน
แล้วก็ไม่รู้ทำไมถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
คือถ้าฟังจากคุณพ่อของพลทหารกฤตนรงค์เนี่ยหนึ่งก็คือ
ทำไมไม่แยกเพราะห้องคุมตัวผู้ต้องขังมีตั้งหลายห้อง
นายนิวัฒน์ผู้ต้องหาคนก่อเหตุฆ่าลูกชายเขาเนี่ย
ที่ถูกจับมานี่คือคดีอุกชะกันนะฮะ
คือทำร้ายคนจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสพยาเสพติด
สองก็คือระหว่างที่คุมตัวอยู่ด้วยกันในห้องคุมขังเนี่ย
ที่ตำรวจบอกว่าผมก็ดูแล้วก็
เขาก็ไม่เห็นมีอะไรนี่เขาก็ปกติกันดี
ก็มาดูอีกทีอ้าวซ้อมกันตายแล้ว
ใช่เมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่าก็ตำรวจอยู่ในห้องที่มีกระจกกั้น
ก็เลยไม่ได้ยินเสียงอะไรช่วงที่ทำร้ายกันในห้องขังอย่างนี้
เนี่ยพ่อของพลทหารกฤตนลงเลยบอกว่าต้องงั้นต้องแจ้งความ
ข้อหาฐานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
นั่นเท่ากับว่าถ้าคุณอยู่เวร แล้วคุณจะบอกว่าอ้าวก็ดูเห็นปกติกันดีก็อยู่กันไปนะ
แล้วมาดูอีกทีอ้าวตายแล้วหมายความว่าคุณไม่ต้องรับผิดชอบเหรอ
อันนี้สงสัยจะไม่ใช่ เห็นไหมฮะต่อให้คุณไม่ได้ยินเสียง
คุณก็ต้องดูความเคลื่อนไหวจากภาพจากกล้องวงจรปิดในที่คุมตัวของผู้ต้องหาคนต่างอยู่ตลอดเวลา
แล้วจากสภาพบาดแผลเนี่ยโอ้โหเขาถูกซ้อมจนตาย
ถูกลากไปตรงจุดที่เป็นห้องน้ำในห้องของห้องคุมตัวอีกอะ
ซึ่งมันจะต้องมีเสียงร้องอยู่แล้วค่ะคนถูกทำร้ายร่างกายก็ต้องตะโกนร้อง
เพื่อขอให้ตำรวจไปช่วยเพราะเขาอยู่ในห้องขังของโรงพัก
หรือถ้าดูกล้องวงจรปิดอยู่เหลือบตาไปดูบ้าง
อาจจะไม่ต้องจ้องตลอดเวลาแต่ว่าดูเป็นระยะดูไม่ให้คลาดสายตาเนี่ย
ก็ต้องเห็นว่าเฮ้ยมันอะไรวะเฮ้ยมันต่อยกันเปล่าเฮ้ยมันกระทืบกันมันต่อยกันมันลากกัน

แล้วนายนิวัฒน์คนก่อเหตุเนี่ยประหลาดมากเลยนะ
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุคือเอาข้าวเอาน้ำไปเยี่ยมน้อง
พลทหารกฤตนรงค์อะพลทหารกฤตนรงค์แบ่งข้าวแบ่งน้ำให้นายนิวัฒน์กินนะ

พอพี่สาวกลับบ้านไปอ้าวตำรวจโทรไปบอกว่าน้องชายตายถูกทำร้ายตาย
พอพี่สาวไปที่โรงพักนายนิวัฒน์คนก่อเหตุ นั่งหัวเราะคนเดียวอะ
นั่งหัวเราะคนเดียวเหมือนสะใจที่ทำร้ายเขาจนเขาตายอยู่ในห้องขังเนี่ยค่ะ
ก็มันอาจจะใช่ที่ตำรวจบอกผมก็เห็นเขาปกติกันดี
แต่ไม่ใช่ว่าปกติกันดีแล้วคุณจะปล่อยเขาแบบไม่ดูอะไรอีกเลยใช่ไหมฮะ
จนเขาซ้อมกันตายเนี่ย จากข้อมูลการสอบปากคำผู้ต้องหานะฮะ
ผู้ต้องหาคือนายนิวัฒน์เนี่ยนะ ที่มาถูกคุมตัวอยู่ในห้องคุมตัวของสพน้ำพองเนี่ย
เพราะไปก่อคดีฟันแขนน้องอามนะฮะเด็กนักเรียนวัยสิบหกปีจนบาดเจ็บสาหัส
ผู้ต้องหาอ้างว่าเอากรณีน้องอาร์มก่อนนะ
คดีน้องอาร์มเนี่ยผู้ต้องหาอ้างว่ารู้สึกรำคาญที่น้องอาร์มพูดมาก
ก็เลยฟันเขาทั้งทั้งที่ความจริงแล้วญาติบอกว่าวันนั้นน้องอาร์ม
นอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนเปรย์เฉยที่บ้านนะฮะแล้วก็ไม่ได้ตอบโต้ อะไรกับตัวผู้ต้องหาเลย
เพราะเด็กเขาเรียนอยู่กรุงเทพช่วงปิดเทอมแล้วก็เรื่องโควิด
เขาเลยกลับมาอยู่กับยายที่บ้านที่ขอนแก่น

สัปดาห์เดียว ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย เออ ค่ะ
เขาบอกอ๋อผมไม่รู้ครับมันฟันเขาเลยฮะ
เขานอนอยู่บนเปรย์เนี่ย ร่วงลงจากเปรย์วิ่งหนีก็ถูกฟัน
เนี่ยฮะ ส่วนสาเหตุของการทำร้ายร่างกายพลทหารกฤตนรงค์จนเขาเสียชีวิต
นายนิวัฒน์ผู้ต้องหาอ้างว่า รำคาญที่พูดมาก เหตุผลเดียวกันเลย
อ้างว่าเขาพูดมากเลยรำคาญ ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้พลทหารกฤษณรงค์
แบ่งข้าวแบ่งน้ำที่ญาติเอามาเยี่ยมตัวเองให้กับผู้ต้องหากินด้วย
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะไปยืนเกาะลูกกรงของห้องคุมตัวผู้ต้องหาในสพน้ำพอง
ตอนนั้นพลทหารกฤตนรงค์กำลังนั่งกินข้าวกล่องอยู่ในห้อง
ผู้ต้องหาหันหลังมาเหลือบมองอยู่สามครั้งอันนี้จากการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่นะ
แล้วไปถึงก็เดินไปแล้วใช้เท้าขวาเตะเสยปลายคางเขาทันที
พลทหารกฤตนรงค์ตอนนั้นสลบแน่นิ่งไปเลยนะฮะ เท่านั้นไม่พอครับ
ผู้ต้องหาใช้เท้าไปกระทืบที่ใบหน้าเขาหลายครั้งจนเขาแบบโอ้โหคือจะดิ้นยังไม่มีแรงอะ
แล้วใช้เท้าเหยียบไปที่คออีกจนเขาลิ้นจุกปากขาดใจตาย ค่ะ
พอลิ้นจุกปากขาดใจตายแล้วเนี่ยช่วงนั้นประมาณเที่ยงคืนนะครับ
อยู่ที่บริเวณโต๊ะรับแจ้งความกับเพื่อนตำรวจก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์
ขณะนั้นผู้ต้องหา พอเตะพลทหารกฤตนรงค์กระทืบเขาอะไรเขา
เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะจนเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ย
เสียงเสริงอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเล็ดลอดออกมาเลยที่สิบเวรเขาบอกเนี่ยนะ
เพราะมันเป็นห้องกระจกด้วยเขาก็เลยไปช่วยเหลือไม่ทัน
พอกลับมาถึงห้องนะหลังจากสิบเวรออกไปนั่งกินข้าวที่โต๊ะรับแจ้งความกับเพื่อนตำรวจ
นะฮะก็มาเห็นนายนิวัฒน์ผู้ต้องหา
เหลือนั่งอยู่คนเดียว ในห้องคุมตัวเนี่ย เห็นนั่งอยู่คนเดียว
แล้วเห็นมีรอยเลือดที่ขา ก็ถึงพึ่งเข้าไปถามว่า
อ้าวแล้วอีกคนไปไหน พลทหารกฤตนรงค์ไปไหน
นายนิวัฒน์ชี้นิ้วมือไปทางจุดที่เป็นห้องซ่วม ในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
บอกว่าให้ไปดูเอง สิบเวรบอกเอ้ยชักแปลก
ก็ไปแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่คนอื่นทราบแล้วมาตรวจสอบด้วยกัน
เปิดประตูเข้าไปดูอ้าว พลทหารกฤตนรงค์ถูกซ้อมเสียชีวิตแล้ว ค่ะ
เนี่ยแสดงว่ามันมีรอยต่อช่องว่างช่องโหวจริงใช่ไหม
ทำหน้าที่สิบเวรแต่คุณออกไปกินข้าว คือต้องกินข้าวได้อยู่แล้วแหละ
เป็นใครก็หิวระหว่างเข้าเวร แต่เวลากินข้าว ค่ะ
คุณออกไปกินตรงจุดข้างนอกที่ไม่ได้ดูความปลอดภัยข้างใน นะฮะ

รองภูมิกับการปราบรามสหรัฐปราบรามที่สั่งย้ายมาอ่า
ออกจากพื้นที่มาก่อนแล้วเนี่ยนะครับสิบเวรที่ทำหน้าที่ควบคุมผู้ต้องขัง
ก็ต้องถูกตั้งกรรมการสอบด้วยนะครับ
เพราะเหตุเกิดขณะปฏิบัติหน้าที่
ก่อนหน้านี้ไม่ถึงสัปดาห์เพิ่งสั่งให้ทุกโรงพัก
ต้องดูแลผู้ต้องขังอย่างใกล้ชิด
แต่เมื่อเกิดเหตุขึ้นก็ต้องรับผิดชอบ
โดยพร้อมให้ความเป็นธรรมกับญาติผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ แล้วในเมื่อเกิดเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ต้องให้ท่านผู้กำกับรวมถึงผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับ มาปฏิบัติราชการก่อนนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริง ว่าได้นำนโยบายหรือสิ่งที่ผมสั่งการไปเนี่ยไปปฏิบัติ
ได้อย่างเข้มงวดจริงหรือไม่นะครับ หลังจากออกคำสั่งให้มาปฏิบัติราชการแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้ท่านพันตำรวจเอกผลชัยเนี่ย ออกคำสั่ง ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เพื่อดำเนินการทางวินัย

ของเจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือไม่

ในส่วนของคดีอาญา ในส่วนของคดีอาญา

สอบปากคำแล้วแจ้งข้อหาแล้วนะครับ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ในขณะนี้ตัวนายนิวัฒน์ก็ฝากขังที่ศาล ศาลจังหวัดขอนแก่น
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นให้เวลาคณะกรรมการสอบสวนสอบ
ให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวันนะครับแล้วให้รายงานผลมาที่ผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นโดยตรง สั่งให้ภูมิกับการสพน้ำพอง
ไปดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ด้วยแล้วก็ไปพูดคุยรายละเอียด
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อทำความเข้าใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
แล้วก็ได้มอบเงินส่วนตัวให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเพื่อช่วยเยียวยาไปทางหนึ่งก่อนแล้วด้วย
ทีนี้ค่ะไปดูฝั่งครอบครัวของน้องอามที่ถูกนายนิวัฒน์ฟันจนบาดเจ็บสาหัส
ก่อนจะไปทำร้ายพลทหารกฤตรงในห้องขังจนเสียชีวิตนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
น้องอามเนี่ยถูกนายนิวัฒน์ที่อยู่บ้านใกล้กันเนี่ยนะ
โอ้โหเอามีดมาฟันจนเป็นแผลเวอะหวะไปหมดอะน้องเขานอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในเปรย์หน้าบ้านอะ
หลังเกิดเหตุค่ะ น้องอาร์มวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะคะ
คือตากับยายไม่อยู่ไปเลี้ยงวัวที่นา นายนิวัฒน์ก่อเหตุก็หลบหนีไป
น้องอาร์มก็เลยต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น
น้องอามเนี่ยนะคุณผู้ชมถูกนายนิวัฒน์ใช้มีดฟันที่แขนขวาห้าแผล
คือน้องเขาเอายกแขนขึ้นมาเหมือนกับมาบังอะไรอย่างนี้เนาะ
เอ็นขาดทั้งหมดเลยนะคะโอ้โหขนาดเซ็นเซอร์ยังแบบ เอ็นขาดหมดเลย
แขนขวานะกระดูกร้าว นิ้วก้อยนิ้วโป้งใช้การไม่ได้อะค่ะ
แขนซ้ายก็โดนไปแผลหนึ่งกระดูกร้าวที่หัวมีอีกสี่แผลค่ะ
บอกว่าตอนนี้ครอบครัวก็หายกังวลไปเยอะแล้ว
เพราะนายนิวัฒน์ถูกจับกลุ่มในคดีที่มันแรงกว่า
โทษหนักกว่า แล้วก็ถูกส่งตัวไปศาลแล้ว
ตอนนี้ก็สบายใจขึ้น
ตอนนี้น้องอาร์มยังอยู่โรงพยาบาลนะคะในขอนแก่นอาการก็ดีขึ้นตามลำดับ
คดีของน้องอาร์มทางครอบครัวก็บอกว่าก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
ถ้าคุณหมออนุญาตให้น้องอาร์มออกจากโรงพยาบาลได้ก็จะพากลับบ้าน
ก็ให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นตามลำดับนะคะ ก็เนี่ยค่ะอาการก็ดีขึ้นแล้ว